ยังจำกันได้ไหมฮะเรื่องราวของคุณตาคุณยายสองคน
คุณตาก็แปดสิบสามแล้วคุณยายอายุหกสิบเก้าอยู่ที่นครราชศรีมา
นี่คือภาพล่าสุดวันนี้ไปฟังผล อ่านี่เป็นภาพตอนที่เขาไปไปตรวจเส้นผม
คือ เอาเส้นผมของคุณตาคุณยายเนี่ยไปตรวจสอบ
อันนี้เป็นกรณีที่คุณตาคุณยายมาร้องบอกว่าถูกลูกสาวคนเล็กวางยาหวังฮุบมรดกใช่ไหมค
อ่าคือย้อนไปอย่างนี้นะฮะเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ย
หลานสาวเนี่ยพาคุณตาคุณยายมาร้องขอความช่วยเหลือจากทางเพจสายใหม่ต้องรอด อืม
เรื่องราวเป็นอย่างนี้ฮะคือคุณตาคุณยายเนี่ยแกมีลูกอยู่สี่คน
แต่ว่าคนกลางสองคนเนี่ยเสียชีวิตหมดแล้ว ก็เหลือลูกสาวคนโตกับลูกสาวคนเล็ก ค่ะ
ใช่ แล้วคุณตาคุณยายสองคนนี้สมบัติแกเยอะมาก ที่ดินก็เยอะ ที่ดง ที่ดิน เออ
อ่าแกบอกว่าล่าสุดเนี่ยเพิ่งขายที่ดินได้เงินมาเป็นร้อยล้านอยู่เหมือนกัน ใช่ค่ะ
แต่ยังเหลือสมบัติที่ดีอะไรอีกมูลค่าแบบห้าร้อยล้านได้ เงินในบัญชีด้วย
ปกติเนี่ยในบ้านที่แกอยู่ด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีภาพบ้านในพื้นที่เนี่ยเอามาให้ดูหน่อยนะ
อ่าเขาจะอยู่เป็นบ้านสามหลัง ใช่ค่ะคือบ้านอยู่ติดกันหมดเลย
มันเหมือนบ้านต่างจังหวัดอะอนาบริเวณมันเดินได้กันหมดใช่ไหม
อ่ามีบ้านคุณตาคุณยายมีบ้านลูกสาวคนโตที่เขามีครอบครัว ใช่แล้วก็บ้านลูกสาวคนเล็ก
บ้านลูกสาวคนเล็ก มีอยู่ช่วงหนึ่งคุณตาคุณยายก็มีปัญหากับทางบ้านของลูกสาวคนโต
ใช่ค่ะ อ่าแกก็เลยย้ายไปอยู่กับลูกสาวคนเล็ก อ่าแล้วจังหวะนั้นเนี่ย อ่า
เวลาที่อยู่ไปก็อยู่เป็นโอ้โหหลายปีอยู่เหมือนกันนะ หลายปีหลายปีเลยค่ะ
จนกระทั่งเมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย ลูกสาวคนโตเนี่ยบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนใครมาร้องไห้
อยู่ข้างกำแพงบ้านที่เป็นรั้วบ้านที่น้องสาวเนี่ยสร้างแบบสูงขึ้นมาเลย
หลังจากที่แม่กับพ่อเนี่ยไปอยู่ด้วย ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลยไปไปขึ้นไปบนบ้านชั้นสอง
กำแพงเนี่ยสูงมากแล้วก็ชะโงกดูเนี่ยพบว่าเอ้าเป็นแม่ที่มาร้องไห้อยู่
อ่าก็เลยแบบไปพาแม่กับพ่อเนี่ยออกมา มีหลานสาวก็เป็นลูกสาวของลูกสาวคนโตเนี่ย
ไปช่วยด้วยนะ สุดท้ายก็พาคุณตาคุณยายออกมาได้นะฮะ
แล้วคุณตาคุณยายก็อ่าตอนที่ออกมาเนี่ยก็คว้าถุงยามาด้วยค่ะอ่า
พร้อมกับบอกว่าช่วงที่อยู่บ้านลูกสาวคนเล็กเนี่ย เขาให้กินยา
บอกว่าช่วยรักษาโรคประจำตัวแต่พอกินยาไปแล้วนี่มีอาการตาค้างคอแห้งปากแห้งชักเกร็ง
ควบคุมตัวเองไม่ได้นะมันไม่ใช่ยาแบบที่กินรักษาโรคประจำตัวเหมือนกับที่เคยกินนะฮะ
ทีนี้เนี่ย มันยังมีปัญหาเพิ่มเติมมาอีกก็เพราะว่าในระหว่างที่อยู่บ้านลูกสาวคนเล็ก
แกแกโอนที่ให้ลูกสาวคนเล็ก ค่ะแล้วมีถอนเงินจากบัญชีธนาคารด้วย
โยกย้ายเงินจากบัญชีธนาคารของตัวเองเข้าบัญชีลูกสาวคนเล็กหมดเลย
เอาเป็นว่าหลานสาวก็เลยพาคุณตาคุณยายมาร้องขอความช่วยเหลือจากทางเพจสายใหม่ต้องรอด
เพราะแกก็กังวลว่าเอ๊ะแกจะถูกลูกสาวคนเล็กตอนที่ไปอยู่ด้วยเนี่ย
วางยาแล้วก็หลอกฮุบเอาสมบัติหรือเปล่า อืมเพราะว่าเหมือนตอนที่มาร้องไห้อยู่ข้างรั้วบ้านอะ
คือดูไม่มีแรงเลยค่ะต้องพยุงฮิ้วปีกกันไปเลยแบบเหมือนอ่อนแรงกันไป
แต่ฝั่งลูกสาวคนเล็กยืนยันว่าไม่ได้ทำนะฮะแล้วก็ไปฟ้องด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ แจ้งความกลับด้วยนะครับตอนที่เพจสายใหม่ต้องรอดพามาแล้วก็พาไปร้องขอความช่วยเหลือกับทาง
ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของธรรมเนียบรัฐบาล อ่าใช่ค่ะ
กับทางนายกองตรีดรธนกฤษจิตอารีรัตน์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรองนายกรัฐมนตรี ใช่ค่ะ
ก็เลยเอ๊ะเอางี้ดีกว่าเอาทางหลักนิติวิทยาศาสตร์ดีกว่า ตรวจ
ตรวจร่างกายใช่ไหม พาคุณตาคุณยายเนี่ยไปเก็บเส้นผม
เพื่อเอาไปตรวจเลยว่าได้รับสารแปลกปลอมยาแปลกปลอมแบบยากล่อมประสาท

ที่เขาบอกว่าจะตรวจได้ว่าในร่างกายเนี่ย
มีสารมียาแปลกปลอมเนี่ยเข้าไปหรือเปล่า

วันนี้มาฟังผลการตรวจเส้นผม

ของกระทรวงยุติธรรม อ่านี่คุณเอกภพก็พามา ท่านธนกฤษก็พามาด้วยนะครั
ซึ่งผลที่ออกมาเป็นอย่างนี้นะฮะ ว่าที่นายกองตรีดรธนกิจนะฮะ บอกว่า ผลการตรวจสอบเส้นผมของคุณตาเนี่ย
เส้นผมที่เก็บไปของตาเนี่ย เส้นผมเนี่ยมันยาว ห้าจุดสอง เซนติเมตร

การตรวจย้อนหลังเนี่ยเซนนึงมันจะได้ประมาณหนึ่งเดือน
ย้อนหลังไปได้หนึ่งเดือนเท่ากับว่า คุณตาเนี่ย
จะตรวจย้อนกลับไปได้แค่ห้าเดือนก่อนหน้านี้ก็คือประมาณพฤษภาคมหกหก
ว่ามียาอะไรที่มันผิดปกติอยู่ในร่างกายหรือไม่
ซึ่งผลการตรวจไม่พบตัวยาหรือว่าสารอะไรที่ผิดปกตินะฮะ
มีแต่ยาที่กินเพื่อรักษาอาการป่วยของคุณตา สามสี่ ตัวที่กินเป็นประจำอยู่แล้ว
แต่คุณตากับคุณยายเนี่ยออกมาจากบ้านลูกสาวคนเล็กเนี่ยคือเมษายนหกหกนะ ค่ะ
แต่ของคุณตาเนี่ยตรวจย้อนหลังได้แค่พฤษภาคมหกหก
เพราะฉะนั้นมันก็มันยังไม่ถึงช่วงที่อยู่บ้านของลูกสาวคนเล็ก
แต่เส้นผมของคุณยาย ความยาวของเส้นผมคุณยายที่เก็บไปได้เนี่ย
ยาว สิบสามจุดเจ็ด เซนติเมตรนั่นเท่ากับว่าย้อนหลังไปได้สิบสามเดือนได้ สิบสาม สิบสี่ เดือนนะฮะ
ตรวจย้อนหลังลงไปได้ถึงนู่นนะฮะสิงหาคม๒๕๖
เป็นช่วงเวลาที่อยู่บ้านลูกสาวคนเล็ก
คือช่วงเดือนสิงหาคมปีสองห้าหกห้าในช่วงนั้นเนี่ยพบว่าในร่างกายคุณยายนะฮะที่ตรวจจากเส้นผมนะครับ
พบสารที่บ่งชี้ได้ว่าคุณยายเนี่ยแกกินยาไปหกเจ็ดตัว โดยมันเป็นยาที่เป็นตัวยาเพิ่มขึ้นมาจากยาที่กินอยู่เป็นประจำเนี่ย สองสามตัว
ลักษณะเป็นยาที่มีชนิดรุนแรงนะเป็นยาที่อาจจะทำให้เกิดอาการได้เกี่ยวกับผลต่อ ประสาทปฏิกิริยา ของผู้ที่กินเข้าไปส่งผลต่อระบบประสาทแล้วก็อาจจะทำลายสมองได้นะฮะ
ส่วนอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงพฤษภาคมสองห้าหกหกเป็นช่วงที่ออกมาแล้ว แล้วมาอยู่บ้านลูกสาวคนโตแล้ว พบสารที่บ่งชี้ได้ว่าคุณยายเนี่ยเหลือยาที่กินเนี่ยแค่ สามสี่ ตัว เหมือนคุณตา เป็นยาที่กินรักษาอาการป่วยเป็นปกติประจำเท่านั้น
ยาที่เจอในตัวคุณยายในช่วงปี๒๕๖
ตานี่ไม่แน่ใจแต่ว่าคุณยายเนี่ยเพราะว่าเป็นเป็นการตรวจย้อนหลังได้เนี่ย
อาจจะมีอาการเบลอหากกินยานี้มากเกินไป
แล้วถ้ายังได้กินต่ออาจถึงขั้นเสียชีวิตได้

แบบนี้นะฮะที่มันเพิ่มเติมเข้ามาในส่วนของคุณยาย
ชนิดจากปกติที่กินอยู่นะครับ
คุณตานอคุณยายแว่นบอกว่าปกติ
ลูกสาวคนเล็กเนี่ยจะเป็นคนจัดยามาให้ทาน
วันหนึ่งก็สามครั้งครั้งหนึ่งสองสามเม็ด
ซึ่งตอนนั้นไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยาอะไรบ้าง
ตอนนี้อยากตัดขาดกับลูกสาวคนเล็กไปเลย

แล้วก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ส่วนลูกเขย ที่เป็นสามีของลูกสาวคนเล็ก

อาจจะมีส่วนรู้เห็นด้วยหรือเปล่ากับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ไม่เคยคิดว่าเขาจะทำได้ อืม ไม่เคยคิดว่าเขาจะเราจะทำเรา
ได้ อืม จ้ะ ครับจะให้อภัยไหมครับกับสิ่งที่เขาทำ โอ้ ไม่หรอก ไม่ให้อภัยหรอก เพราะว่าถ้าเรา ถูกฟาดไปเราก็ตาย

รักแม่มีติด อีนั่นเงินทองอยู่ตรงนั้นก็หอบ
ไปโอนมาเมื่อโอนเอาที่ดินตั้งร้อยก็ไร่มันโอนเอา ตอนนี้ก็บ้านก็โอน
พาคุณตาคุณยายมาร้องขอความช่วยเหลือเนี่ยยืนยันผลการตรวจ
ยาที่พบในเส้นผมคุณยายไม่ใช่ยาที่ตากับยายเนี่ย
ต้องกินเพื่อรักษาอาการป่วยเชื่อว่าคนที่เอายามาให้
ต้องมีความรู้เรื่องยาพอสมควรเพื่อให้ยาออกฤทธิกล่อมประสาท
ส่วนเรื่องการดำเนินคดีหลังจากนี้เนี่ยจะไปปรึกษากับทนายความแล้วก็ตำรวจอีกครั้งนะฮะ
ขณะเดียวกันลูกสาวคนโตของคุณตาคุณยายนะครับ
บอกว่าหลังจากที่เป็นข่าวนะทั้งตัวเธอแล้วก็พ่อกับแม่
ยังไม่กล้ากลับไปนอนที่บ้านที่โคราชเลย
เพราะบ้านเนี่ยอยู่ติดกับน้องสาว ลูกสาวคนเล็กของคุณพ่อคุณแม่
แล้วมีคนสังเกตเห็นรถต้องสงสัยขับวนเวียนอยู่แถวบ้านบ่อยครั้ง
ก็เลยต้องไปอยู่บ้านอีกหลังนึง เพื่อความปลอดภัยนะฮะ ค่ะ
แต่ทีนี้ไอ้ชื่อของยาชนิดของยาต่างความจริงเจ้าหน้าที่ของทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย
เขาก็รู้นั่นแหละแต่ทาง ท่านธนกฤษแล้วก็คุณเอกพบทางเพจสายใหม่ต้องรอดบอกว่า
อย่าไปบอกมันเลยชื่อยงชื่อยาเดี๋ยวคนจะจำแล้วก็เอาไปใช้ผิดประเภทใช่ไหมฮะ กลายเป็นชี้ช่องอะนะคะ
แล้วมันต้องไปขยายผลเพิ่มเติมต่อว่ามันใช่หรือไม่ใช่อย่างไรด้วยนะ
ทีนี้มันมีคลิปคลิปหนึ่งนะคะเป็นคลิปที่คุณตากับคุณยายบุกไปที่หน้าบ้านของลูกสาวคนเล็กที่โคราช
ประมาณสักกันยายนที่ผ่านมาค่ะ เพื่อจะไปขนข้าวของออกจากบ้านโดยที่ไปพร้อมกับตำรวจนะพี่อุ๋ย
ปรากฏพอไปถึงเนี่ยเกิดอะไรขึ้นลองดูคลิปหน่อยค่ะ
ให้เข้าไปก็โยนออกมาก็ได้ คลิปอีกคลิปนะคะมีช่วงหลายเดือนก่อนนะคะที่ญาติมีการอ่านข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับข้อหาที่ตำรวจจะต้องแจ้งกับลูกสาวคนเล็กให้ตากับยายฟัง อืม
แล้วก็ให้ตากับยายเซ็นยินยอมประทับลายนิ้วมือ

เอาคืน อ่า แล้วก็เงินเป็นรวมเป็นเงินยี่สิบสองล้านนะ แม่ใหญ่จะเอาคืนใช่ไหมจากแหม่มกับธานี ยินยอมเนาะให้ฟ้องข้อกล่าวหาเนาะยินยอมใช่ไหม อ่าคือ

ทั้งที่จะกลับเข้าไปเอาของก็ไม่ได้
หรือว่าช่วงที่คุณยายเนี่ยมีเจ้าหน้าที่มาสอบมาถามว่า
แบบนั้นแบบนี้เนี่ยยังดูมึนเบลออยู่เลย
ส่วนผลการตรวจวันนี้ก็อย่างที่บอกนะฮะในส่วนของคุณตาเนี่ยเส้นผมคุณตาไม่พบสารหรือว่าวัตถุออกฤทธิ์ต้องสงสัยอะไรนะฮะ
แต่เส้นผมคุณยายเนี่ยพบ วัตถุออกฤทธิ์ส่งผลต่อการกล่อมประสาท แต่เจ้าหน้าที่บอกขอสงวนชื่อยานะฮะ
ซึ่งก็ต้องตรวจสอบขยายผลต่อไปในเชิงลึกด้วยนะครับ

ใช่ค่ะคือมันต้องฟังทั้งสองฝั่งแหละเพราะว่าเอาจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องในบ้านด้วยนะเป็นเรื่องของคนในด้วย
คือเขาก็จะรู้กันอยู่ข้างในมันก็เลยต้องฟังให้รอบอะนะคะมันตัดสินยังตัดสินไม่ได้หรอก
เพียงแต่ว่าฝั่งของคุณตาคุณยายบอกว่ามันมีเรื่องของทรัพย์สินทรัพย์สมบัติต่างด้วยที่ถูกโอนถ่ายไปอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ

แต่ฝั่งลูกสาวคนเล็กก็ยืนยันว่าไม่ได้วางยาพ่อกับแม่นะ

แล้วแจ้งความกลับด้วยตั้งทนายแล้วด้วย

ฝั่งลูกสาวคนเล็กที่ถูกกล่าวหานะครับ

ยืนยันว่าไม่ได้วางยาพ่อกับแม่เพื่อหวังฮุบมรดกอะไรทั้งสิ้น
นี่วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับที่ปากช่องนครราชศรีมานะฮะอ่า
คือทางคุณแหม่มนะฮะลูกสาวคนเล็กนะครับ
ที่ตากับยายเคยมาอยู่ด้วยเนี่ยนะ
ก็ไม่เจอใครนะฮะแต่เดี๋ยวมีทนายความที่เขาจะออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับ
ส่วน ที่บ้านของลุงใจนะฮะ
พ่อของสามีของคุณแหม่มนะฮะก็คือคุณพ่อของลูกเขยของคุณตาคุณยายอะ
บอกว่าหลังจากที่ผลตรวจเส้นผมของตากับยายออกมานะ
ก็คือฝั่งพ่อแม่ของลูกสะพ้ายเนี่ย

พ่อบอกก็ไม่ได้ตกใจอะไรความจริงเขากินยากันมันก็มีหลายชนิดนะ
มันก็มีผลทั้งนั้นแหละไอ้สารเกี่ยวกับระบบประสาทอะไรทั้งหลายอะ
ได้คุยกับลูกชายลูกสะพ้ายแล้วเขาก็ไม่ได้เครียดอะไร
เพราะเขา มั่นใจแล้วรู้ตัวดีอยู่แล้วว่าลูกสะพ้ายเขาไม่ได้วางยาพ่อกับแม่ตัวเอง
ถ้าจะวางยาจริงเนี่ยจะไปวางยาให้แบบ มีอาการเบลอมึนมีอาการเหมือนกับป่วยทางจิตอะไรทำไม
วางยาให้ตายไปเลยไม่ดีกว่าหรือยังไง
ส่วนตัวเนี่ยแกก็เลยเชื่อว่ายังไงลูกชายลูกสะพ้ายก็ไม่ได้ทำผิด
แล้วที่ผ่านมาเขาก็ดูแลพ่อกับแม่ของลูกสะพ้ายเนี่ยดีมาก
พาไปหาหมอนี่เข้าโรงพยาบาลเอกชนดีนะ
คาดว่าทั้งสองคนเนี่ยคงอายุมากแล้วเลยหลงลืม
ใครไปพูดอะไรก็เชื่อไปแบบนั้น
หลังจากนี้ก็ต้องไปว่ากันในชั้นศาลเพราะยังไงความจริงก็คือความจริง
ยังไม่เครียดอะไร อืม คนไม่ได้ทำความผิดอะไรเครียดได้แล้ว ครับ เขาก็ยังยืนยันว่า เราไม่ได้
ส่วนกำนันในพื้นที่นะครับบอกว่าเมื่อก่อนนี้ลุงนอกับป้าแว่นคือคุณตาคุณยายเนี่ยเป็นชาวนา ก็ขยันนะทำมาหากินจนเก็บเงินซื้อที่ดินได้ร้อยกว่าไร่
ปัจจุบันที่ดินแถวนี้ที่แกซื้อไว้ไร่หนึ่งราคานี่โอ้โหเป็นล้านนะฮะ
อย่างน้อยก็ล้านหนึ่งขึ้นไปทำให้ตอนนี้ที่ดินเนี่ยร้อยกว่าไร่มูลค่า
มันก็สูงแบบ โอ้โหหลายร้อยล้าน เมื่อหลายปีก่อนลูกสาวคนโตเนี่ยเขาก็
ย้ายออกมานะฮะ ทำให้ลูกคนเล็กเนี่ยรับพ่อกับแม่ไปดูแล ไม่เคย
ได้ยินข่าวว่าครอบครัวเขามีปัญหากันนะไอ้แบบที่ว่าตากับยาย
ทะเลาะกับลูกคนโตเลยไปอยู่บ้านลูกคนเล็กไม่ใช่นะฮะคือลูกคนโต
ข่าวอย่างนี้เนี่ยกำนันบอกยังไม่อยากเชื่อเลยนะฮะเพราะความจริง
ลูกสาวตากับยายทั้งคู่เนี่ยเป็นคนดีทั้งคู่ส่วนผลทางนิติ
วิทยาศาสตร์ที่ออกมาในวันนี้แล้วเจอสารในเส้นผม

คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เพราะเมื่อสองเดือนก่อนลุงนอกับป้าแว่นเนี่ย
ที่มาขอความช่วยเหลืออาการก็ยังปกติดีอยู่เลย
ผมไม่ทราบครับเพราะว่าเขามีปัญหากันไหม

มาได้ข่าวพร้อมกันตอนตอนหลังนี้แหละครับ

รู้จักกันมานานแล้วเนาะก็สนิทกันมาก็จริง
แต่ในความรู้สึกผมเขาก็นิสัยดีทั้งคู่ครับ
แต่ที่เรื่องที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นมาหรือว่า
ท่านผู้ชมฮะก็ ต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่า
ผลการตรวจสอบเส้นผมของสองตายายที่ออกมาเนี่ย
ทางทีมนักวิทยาศาสตร์ประจำสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยไม่พบสารหรือว่าถูกออกฤทธ
แต่อย่างใดในเส้นผมของคุณตานะฮะเนื่องจากเส้นผมที่ตรวจได้
มันย้อนหลังได้แค่ ช่วงพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
นะฮะส่วนเส้นผมคุณยายที่ย้อนไปถึงสิงหาคมหกห้า
เนี่ยพบสารออกฤทธิ์ส่งผลต่อการกล่อมประสาทนะ
แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ายายแกจะถูกวางยาหรือตาจะถูกวางยา
ยังไม่ได้ฟันธงมาแบบนั้นแค่บอกว่าเจอสารอย่างอื่น
เหนือจากยาที่แกกินกันประจำที่มีฤทธิ์ต่อจิตประสาทเฉย
ซึ่งมันต้องไปขยายผลในเชิงลึกต่อถ้าจะว่ากันในทางนั้นว่าเอ๊ะจะถูกวางยาหรือไม่อย่างไรเนี่ย
คือต้องดูแล้วว่ามันคือยาอันนี้เดี๋ยวทางทางการเขาดูกันเองว่าเป็นยาอะไรใช้สำหรับอะไรเหมาะสมไหมใครเป็นคนให้กินอะไรอย่างเงี้ย มันต้องไปดูหมดอะว่า มันยังไปชี้ชัดไม่ได้ว่าใครเป็นคนวางยาใครอะไรยังไง นะฮะทุกผู้ชมครับทางเรื่องของที่ดินเนี่ยนะที่คุณตาคุณยายแกบอกว่าแกก็มึนๆเบลอๆแล้วก็ ถูกหลอกให้โอนที่อะไรอย่างนั้นใช่ไหม ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ทางพนักงานที่ดินจังหวัดนครราชศรีมานะฮะ
คุณวัชระขำพรมราชนะครับ บอกว่าเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองห้า
ตานอเนี่ยแกมาโอนที่ดินเป็นที่ดินในตะบนคลองม่วงสามแปลง
จำนวนยี่สิบเจ็ดไร่ไม่มีสิ่งปลูกสร้างให้กับลูกสาวคนเล็ก
ก็คือคุณแหม่มแล้วก็ที่ดินอีกสามสิบเก้าไร่ที่มีสิ่งปลูกสร้าง
ตึกสองชั้นบ้านไม้ชั้นเดียวโรงรถ โอนให้ โดยแบบเป็นการโอน
แบบไม่มีค่าตอบแทนโอนให้โดยเสน่หาเนื่องจากเป็นบุตร
โดยชอบด้วยกฎหมาย วันเดียวกันยายแว่น ก็มาโอนที่ดินในตะบนคลองม่วง
ไร่ไม่มีสิ่งปลูกสร้างให้กับลูกสาวคนเล็กเหมือนกัน
รวมแล้ววันนั้นเนี่ยตากับยายมาโอนที่ให้กับลูกสาวคนเล็ก
เป็นมรดกที่ดินทั้งหมดเจ็ดสิบหกไร่ ช่วงที่มาทำนิติกรรมเจ้าหน้าที่ที่ดิน
ติมีความเต็มใจไม่มีการขู่บังคับขู่เข็นอะไรทั้งสิ้น
ซึ่งตอนนั้นทั้งตาและยายพูดจารู้เรื่อง ตรวจสอบชัดเจน เจ้าหน้าที่ถึงทำนิติกรรมให้
แต่หลังจากมีปัญหาเกิดขึ้นในตอนนี้เนี่ยนะฮะเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ลูกสาวคนโตได้พาตากับยายมาร้องขออายัดที่ดินทุกแปลง ห้ามทำนิติกรรมใด
แล้วก็ไปร้องต่อสารทำให้ขณะนี้เรื่องเนี่ยอยู่ในชั้นศาล เท่ากับว่าที่ดินของตากับยาย
โอนให้ลูกสาวคนเล็กจะยังยักย้ายถ่ายเทหรือว่าขายต่อไปไหนแบบไหน
อะไรยังไงโอนให้ใครเนี่ยยังไม่ได้ เราก็ถามไปยังทนายความของลูกสาวคนเล็ก
ของคุณตาคุณยายนะครับทนายความยืนยันว่าคุณแหม่มไม่ได้วางยาพ่อกับแม่นะฮะ
แล้วตอนพ่อกับแม่มาอยู่ด้วยที่บ้านดูแลพ่อกับแม่เป็นอย่างดี
พาไปโรงพยาบาลนะรักษาตัวอย่างดีไม่มีเหตุผลอะไรต้องวางยาพ่อกับแม่
เพื่อฮุบสมบัติด้วยอืมเพราะสมบัติของคุณยายแว่นเนี่ย
ความจริงเนี่ยแกหมดไปตั้งแต่ปีสองห้าห้าห้าแล้ว สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะฮะ
แล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ยังมีอยู่ก็ยกให้กับคุณแหม่มหมดแล้ว
เรื่องการตรวจเส้นผมที่ออกมามันไม่ได้ระบุชัดว่าสารที่เจอเนี่ย
เจอเดือนไหนยังไง ระบุว่าแค่แค่ว่าก่อนเดือนพฤษภาคม ค่ะ
ลุงนอกับป้าแว่นอยู่กับลูกสาวคนเล็ก ซึ่งก็อยู่ถึงแค่วันที่สิบเก้าเมษายน
จากนั้นก็ออกไปอยู่กับลูกสาวคนโตทนายความของคุณแหม่มก็เลยตั้งข้อสังเกต
ว่าผลที่ตรวจที่พบเนี่ย หากให้ยาช่วงวันที่ยี่สิบเมษายน
ถึงเดือนพฤษภาคมมันก็เป็นไปได้ว่าลูกสาวคนโต
เอายาให้พ่อกับแม่กินหรือเปล่า อยากให้ระบุวันเดือนปีที่ชัดเจนมาเลยที่ตรวจเจอ
ว่ายาที่บอกว่าลูกสาวคนเล็กไปวางยาพ่อกับแม่เนี่ยวางวันไหน
คนที่วางเนี่ยคือใครเพราะยังไงเนี่ยไม่เกี่ยวข้องอะไรกับทางคุณแหม่มแน่นอน
ทุกอย่างมีหลักฐานหมดและขอไปสู้กันในชั้นศาล
มูลเหตุจูงใจในการวางยาเนี่ยมันหนึ่งผู้ร้ายเนี่ยส่วนใหญ่มันจะต้องการอะไรจากเหยื่อ
ในเคสเนี่ยมันไม่มีเรื่องทรัพย์สินครับเพราะว่าตายายโอนให้ตั้งแต่สติสัมปชัญญะสมบูรณ์ตั้งนานแล้ว
ใช่ครับแล้วข่าวที่ออกมาเขาบอกว่าถูกวางยาสามปียายใช้เงินหมดบัญชีเมื่อปีห้าห้า
เมื่อตายายไปอยู่กับลูกสาวคนที่สองแล้วเนี่ยยายไปอยู่กับลูกสาวคนที่สองแล้วเนี่ย
เขาไม่ยอมเขาพาตัวยายไปที่ไหนไม่รู้เราหาไม่เจอ แล้วเราไม่สามารถพาแม่ไปรักษาต่อได้
ทางตัวลูกความผมอะ คดีนี้ผมสู้ตามกฎหมายมาตลอดครับ ผมผมไม่เคยนอกเกม ครับ
มั่นใจขนาดไหน มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
ทนายความของคุณแหม่มนะฮะลูกสาวคนเล็กคุณตาคุณยายยังมองว่าคุณตาคุณยายเนี่ย
แกป่วยเป็นโรคสมองเสื่อมตามอายุหรือเปล่า ค่ะ
ซึ่งแพทย์ก็มีใบรับรองแพทย์ด้วยนะครับ แล้วเมื่อผลออกมาแบบนี้แล้วมีใครกล่าวหาลูกความเขาเนี่ย
เขาก็ต้องฟ้องกลับ
คือเอาเป็นว่าก็ต้องไปตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์อีกเยอะเรื่องนี้

ถึงจะเห็นอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันชัดเจนยิ่งขึ้น